พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของตำรวจที่พังงา

ที่เห็นนี้เป็นการออกลีลาของร้อยตำรวจโทษธีรพงศ์ศรีศักดารองสารวัตรจราจร

เขายืนปฏิบัติหน้าที่โบกรถจราจรอยู่ที่บริเวณสี่แยกหน้าโรงเรียนอนุบาลพังงา

คือรถมันติดคุณผู้ชมเขาก็เครียดคนขับก็เครียด

ก็เลยออกลีลาอย่างที่เห็นนี่แหละจังหวะโบกรถซ้ายขวาหน้าหลังก็เต้นไปโยกไปตามสเต็ป

คนที่มีดนตรีในหัวใจทำให้คนที่เขาขับรถไปคุณพ่อคุณแม่ก็เออก็ยิ้มไปอย่างนี้ฮะ